ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุยิงกันกลางถนนเลยนะคะ
มีหนุ่มขับรถกระบะยิงคนขับแท็กซี่เสียชีวิตกลางบางนาตราดกรุงเทพนะคะ

สารภาพบอกว่าเหตุเนี่ยเกิดจากมีการขับรถปาดหน้ากันไปมาแล้วก็ลงมาทะเลาะกัน
โดยอ้างว่าฝ่ายผู้ตายนี่แหละเขาจะเข้ามาทำร้ายก่อนจึงชักปืนยิงนะคะ
ติดตามประเด็นนี้ต่อจากรายงานเลยค่ะ
ช่วงสายของวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพัน
ตำรวจสนบางนารับแจ้งเหตุ
มีโชเฟอร์รถแท็กซี่ถูกยิงเสียชีวิต
ริมถนนบางนาตราดในสภาพถูกยิงเข้าที่ลำตัวสี่นัด
ทราบชื่อคือนายเพียรพงศ์สุวรรณอายุห้าสิบสองปี

ระหว่างรอตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
โลกโซเชียลมีการกระจายข่าวเพื่อช่วยกันตามหาคนก่อเหตุ
เพราะจากบ่อแสของพลเมืองดีที่ขับรถผ่านไปมา

คนก่อเหตุขับรถปาดกันไปมากับผู้ตาย
ก่อนจะจอดรถทะเลาะกันและจบด้วยการยิงปืน
สุดท้ายหลังโชเฟอร์แท็กซี่เสียชีวิต
คนก่อเหตุรีบขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว

ชุดสืบสวนสนบางนาก็มีบ่อแส
และเข้าจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ทันควัน
โดยสามารถจับตัวนายวินัยบุญพยุงอายุ ห้าสิบสาม ปี

ย่านอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

นัดมีหัวกระสุนสี่ สี่นัดอะ
พลเมืองดีเขาตามไปถ่ายไปถ่ายรูปรถ

มีคันตามตูดมาเขาว่าเห็นแย่ง
แย่งกำลังชุลมุนกันอะ
แล้วก็แล้วก็ยิงกันแล้วก็หนีไปเลย

กลุ่มญาติของนายเพียรพงศ์โชเฟอร์แท็กซี่

จนทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกัน
ก่อนจะมีการตะโกนด่าทอนายวินัยคนก่อเหตุ
จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวนายวินัย

เพื่อป้องกันเหตุรุมประชาธรรม

เริ่มตั้งแต่นาทีที่นายวินัยและนายเพียรพงศ์

ซึ่งทั้งคู่ได้ขับรถปาดกันไปมาตลอด
ก่อนที่จะจอดและมีปากเสียงกัน
โดยแท็กซี่จอดด้านหลังและรถกระบะจอดด้านหน้า

และพยายามจะทุบรถนายวินัย

ก่อนที่นายวินัยจะลงมาแล้วบอกว่าผมมีปืน
จากนั้นอ้างว่าถูกนายพีรพงศ์
ใช้มือตบหูหนึ่งครั้งจึงเกิดการทะเลาะกัน
นายพีรพงศ์จึงพยายามที่จะเข้ามาแย่งปืน
จังหวะนั้นนายวินัยจึงผลักผู้ตายให้ออกห่าง

ปักใจเชื่อคำให้การของนายวินัย
เนื่องจากยังเป็นการให้ปากคำด้านเดียว

เพื่อนำมาเทียบเคียงในสำนวนคดี
จากนั้นได้แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน